ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่พระเอกหนุ่มหล่อแล้วยังใจดีอย่างพี่ป๋อณัฐวุฒินะคะ
ก่อนหน้านี้เคยช่วยเหลือคนในวงการบันเทิงมาหลายต่อหลายคนแล้ว
ซึ่งต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวใจที่โรงพยาบาลราชวิถีโดยใช้
เงินจำนวนมากซึ่งนักแสดงดังเขียน
ข้อความเอาไว้นะคะว่าคุณพ่อผมเคยผ่าตัดชีวิตช่วงที่ผ่าตัด
ที่เป็นศูนย์มีแต่รายจ่ายมากมายใช้เวลาไม่ต่ำกว่าหกเดือนผมเห็นอาแล้วมักจะนึกถึงพ่อของตัวเองนึกถึงภาพเก่า
ผมจึงอยากยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือโดยที่อาไม่ได้ขอร้องอะไรผมเลย
ถ้าเพื่อนมีกำลังเพียงพอหรือเกินพอถ้าไม่เป็นการเบียดเบียนเพื่อนจนเกินไป
ฝากแชร์เรื่องราวนี้ออกไปก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือที่สำคัญมากแล้วนะครับ
อยากจะมอบกำลังใจมอบความสุขให้กับคุณอาต่อสู้กับอาการเจ็บป่วย
และกลับมาเล่นละครให้พวกเราได้ชมกันอีกกราบขอบพระคุณจากใจครับ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอแชร์ต่อนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณอาคมกริจอีกแรงหนึ่งด้วยนะคะ
คุณอาคมกริจเนี่ยใครเห็นหน้าก็ร้องอ๋อทันทีเลยนะคะ
คุ้นตาเป็นอย่างดีใช่รับบทบาทมาหลากหลายบทบาทแล้วนะคะ
คือก่อนหน้านี้พี่ป๋อนัทธวุฒิเองก็มีการช่วยเหลือผู้กำกับ
ใครที่พอจะมีกำลังก็เข้าไปดูในไอจีของพี่ป๋อได้
คุณผู้ชมแค่เพียงช่วยกันแชร์หรือว่าเป็นสะพานต่อไปเท่านั้นเองก็ได้เหมือนกัน